นี้ค่ะที่จังหวัดชลบุรีนะคะมีภาพวงจรปิดจับภาพนาทีเกิดเหตุ
เอาไว้ได้อย่างชัดเจนค่ะคุณผู้ชมคือมันมีรถบรรทุกคันหนึ่งเนี่ย
เขาจอดเพื่อที่จะชะลอจะกลับรถ แต่แล้วจู่ๆปรากฏว่ามันมี ครับ
มอเตอร์ไซค์มาจากไหนไม่รู้นะคะขับมาอย่างเร็วพุ่งชนอย่างจัง
คนเจ็บสาหัสเลยนะคะดูนาทีเกิดเหตุและยื้อชีวิตหน่อยค่ะ
นี่ค่ะคุณผู้ชมเป็นนาทีที่เจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
คุณผู้ชมดูแสงมันจะมีแสงไฟป๊อปนี่ค่ะ
อืม คือพุ่งชนอย่างจังแล้วดูร่างคนขับมอเตอร์ไซค์
ถลายกลิ้งมากับพื้นส่วนนี้เป็นวงจรปิดอีกมุมจับภาพไว้ได้เหมือนกัน
อาจจะเห็นไม่ค่อยชัดแต่คุณผู้ชมเห็นดวงไฟที่เป็นไฟหน้ารถของมอเตอร์ไซค์อะค่ะ
เขาขับมาทางตรงจากนั้นไม่มีเบรกไม่มีฉลับไม่มีหลบเลยนะคะ
ก่อนจะมีการพุ่งชนท้ายช่วงไฟท้ายของรถบรรทุกคันนี้
คนเจ็บเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะคะ
เป็นผู้ชายอายุสักประมาณ ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า ปีอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเป็นใคร

เบื้องต้นตรวจสอบดูพบว่ามีบาดแผลที่ใบหน้าเยอะมาก
ขาซ้ายหักไม่สามารถยื้อชีวิตไว้ได้นะคะคุณผู้ชมสุดท้ายตายสยองอยู่ที่บริเวณริมถนนแบบนี้
ทีนี้อุบัติเหตุครั้งนี้ค่ะคุณผู้ชมครับปรากฏว่าพอจากการสอบสวนดูทราบว่า
รถบรรทุกคันนี้ค่ะที่จอดอยู่เนี่ยเหมือนกับเขามีการเปิดไฟเลี้ยวเอาไว้
เพื่อที่จะชะลอบริเวณจุดกลับรถ
แต่แล้วจู่ปรากฏว่ามอเตอร์ไซคันนี้ค่ะขับมาจากไหนไม่รู้นะคะไม่มีเบรกเลย
กระทั่งพุ่งชนอย่างจังช่วงเวลาสักประมาณสี่ทุ่มครึ่งของเมื่อคืนที่ผ่านมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนสุขุมวิทนะคะช่วงยูเทิร์นปากซอยสิบสองค่ะ
บนบ้านเก่าอำเภอพานทองชนบุรีในที่เกิดเหตุนะคะ
รถบรรทุกก็สภาพเสียหายเหมือนกันช่วงไฟท้ายรถก็พังยับเยิน
มีรอยยุบเป็นรถบรรทุกป้ายทะเบียนขอนแก่นส่วนมอเตอร์ไซคันนี้เนี่ยค่ะ
กลายเป็นเศษซากมอเตอร์ไซค์ไปเลยพังยับเยินเสียหายเหมือนกัน
มอเตอร์ไซคันนี้เป็นมอเตอร์ไซค์สีเหลืองนะคะก็อยู่ในสภาพพังยับ
จากการสอบถามนางธนพรโพงามวัย สี่สิบห้า ปีเขาเป็นคนขับรถบรรทุกค่ะ
เขาเล่าให้ฟังแบบนี้นี่ค่ะคนขับรถบรรทุกสาวคนขับบรรทุก
เธอบอกว่าวันนั้นนะเธอเปิดไฟเลี้ยวยืนยันยืนยันเลยนะ
ว่ามีการเปิดไฟเลี้ยวเพื่อที่จะกลับรถจริงจริงแต่ว่าจู่จู่เนี่ยปรากฏว่า
มอเตอร์ไซค์ของคนตายเนี่ยขับมาจากไหนไม่รู้พุ่งชนอย่างจัง
ได้ยินเสียงโครมแล้วค่ะพอลงมาดูก็เจอว่าร่างคนขับมอเตอร์ไซค์เนี่ย
กระเด็นถลายไปด้านหน้าแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดนะคะ
อย่างไรก็ตามหลังจากนี้ตำรวจจะมีการสอบสวนเพิ่มเติมแล้วก็เดี๋ยวดูวงจรปิดอีกหลายๆจุด
มาประกอบกันใครผิดก็ว่ากันไปตามกฎหมายแล้วก็อยู่ระหว่างการดำเนินการต่อไปค่ะ